คุณผู้ชมทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
เมื่อวานเรานำเสนอข่าวว่ามีคนไปพบศพเด็กทารก
อายุคันสักประมาณ แปดถึงเก้า เดือนเพศชายนะคะ

ที่บางพลีนะคะที่บางเสาทงสมุทรปราการ
แล้วปรากฏว่าวันนี้มีความคืบหน้าด้วย
เพราะว่าไปไล่เช็คไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จับภาพหญิงต้องสงสัยได้ค่ะขี่รถ จักรยานยนต์นำศพเด็กนะคะ
ใส่ถุงสีดำมาทิ้งที่ถังขยะตรงนี้นี่นี่ดูนะฮะ
ปักหมุดจุดเกิดเหตุนิดหนึ่งค่ะภายในซอยฝห้าเทศบาล
บางเสาธงซอยสามสิบสามการเคหะใหม่บางพลีหมู่ที่หนึ่งตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ทีนี้เรามีโอกาสนอกจากจะต้องดู
กล้องวงจรปิดไล่เช็คย้อนไปแล้วนะคะก็ต้องไปสอบปากคำพยานแวดล้อมใช่ไหมคะ
เราไปคุยกับคนที่ไปพบศพทารกเนี่ยคนแรกชื่อว่านางหวย
จานิกรอายุหกสิบหกปีค่ะเล่าบอกว่าได้ไปเก็บขวดในถังขยะตรงนี้
แล้วก็เห็นมีหนึ่งถังนะคะมีผ้าคลุมอยู่คลุมปิดปากถังนะคะ
คือถังตรงนั้นมันมีหกถังอยู่ด้วยกันนะฮะ
เธอก็ค่อยดูซิในถังไหนมีของเก่าให้เก็บไปขายได้บ้างนะฮะ
แล้วก็ไปถึงถังสุดท้ายปรากฏหนึ่งคือมีผ้าปิดคลุมอยู่ปากถัง
สองมีถุงดำอยู่นะฮะแล้วก็เลยยกถุงดำที่อยู่
ก้นถังขึ้นมาน้ำหนักมันเบา
ก็เลยอยากรู้ข้างในเป็นอะไรเผื่อจะเก็บไปขายเป็นของเก่าได้
ใช่ตอนแรกยังไม่แน่ใจนะคะว่าข้างในคืออะไร
คิดในใจว่าเอออาจจะเป็นตุ๊กตา
เพราะเปิดออกมาแล้วมันเหมือนเป็นตุ๊กตา

ทีนี้ตนเองก็ไม่แน่ใจว่าใช่ตุ๊กตาจริงหรือเปล่านะคะ
ก็เลยไปตามแม่ค้าร้านที่อยู่ใกล้เคียงกันมาดู

สุดท้ายตัดสินใจแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ศพทารกยังอยู่ในสภาพอวัยวะครบสามสิบสองนะคุณ
แล้วก็ตำรวจมาตรวจพบว่าร่างกายไม่มีบาดแผล
หรือว่าถูกทำร้ายแล้วก็น่าจะเสียชีวิต
ประมาณห้าชั่วโมงตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าแม่ของทารกน่าจะเป็นสาวโรงงาน
หรือว่าหญิงต่างด้าวที่อาจจะคลอดบุตรกระทันหัน
แล้วก็ออกมาน้องเสียชีวิตนะคะ
แต่ก็กลัวความผิดก็เลยนำศพมาทิ้งไว้ที่ถังขยะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบหาหลักฐาน
จากที่เกิดเหตุอีกครั้งแล้วก็เร่งติดตามตัว
หญิงต้องสงสัยที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเนี่ย

ส่วนศพทารกได้ส่งให้มูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
นำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
แล้วก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อไปนะคะ